งั้นไปดูสัตว์แปลกกันบ้าง
นะสัตว์แปลกตัวนี้มันมีสองหัว

ไม่เคยเห็นหรอก อะไปดูกันมันจริงๆค่ะ โอ้โห ไม่เคยเห็นเลย
กระดองก็มีกระดองเดียว
เบียดแย่งกันอยู่ทำไมเต่าเอ้ย
เต่าสองหัว แปลกดี เฮ้ย เฮ้ยมันเอาจริงมันเป็นอย่างนั้นเหรอ มันมีชีวิตอยู่จริงเห็นไหมมันยังดุกดิกลุกลิกลุกลิกอยู่เลยอะ
เป็นไปได้ฮะ ค่ะมันก็คงเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั่นแหละเนาะนะคะ
แต่ว่ามันยังคงมีชีวิตอยู่ได้
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะเขานำมาโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะ
ก็ไปดูต่อนะไปถามเขาดูเขาได้มายังไง
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้เห็นเต่าตัวนี้แล้ว

หรือวางแผนจะทำยังไงกับเต่าตัวนี้ต่อไป
มันเป็นสองหัวติดกันจริงเนอะ